สำหรับคู่นี้ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะพี่รัศมีแขของเรานะคะ

คือจะบินรัดฟ้าไปที่สวีเดนเลยนะคะ
อย่างพี่บอยพิษนุก็ไปด้วยเหมือนกันนะ

เขาแต่งงานใกล้กันช่วงเวลาใกล้กัน

แฟนสาวชาวสวีเดนอาแมนด้าเหมือนกัน

แก๊งเพื่อนซีอย่างมะตูมต้นหอม
บ้างไปฟังทั้งหมดนี้กันเลยค่ะ

ก็ใช่พี่บอยแต่งก่อนแค่แต่งทีหลัง
ตื่นเต้นแล้วก็แบบมีแอบร้องไห้ด้วย

อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรู้กันว่ามันรู้สึกยังไง

แขกก็จะคอยเป็นคนที่
ให้กำลังใจพวกพี่เสมอนะครับ

เขาก็ต้องให้กำลังใจกันเป็นธรรมดานะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าอีกสองอาทิตย์

คนนี้เนี่ยจะตื่นเต้นจะดีใจ
จะประทับใจในงานแต่งของตัวเองมากขนาดไหนนะคะ
เชื่อว่าน่าจะมีภาพความประทับใจออกมาให้เราได้เห็นในโลกโซเชียลอย่างแน่นอนนะคะพี่รัศมีแขเนี่ยเขารอมานานแล้วรอเวลานี้มา
แล้วจริง ยินดีด้วยเลยนะทั้งรัศมีแขและคุณบอยพิษณุนะคะแฟนคุณบอยก็สวยนะ
ซี่ด้วย ค่ะ ใช่นะหุ่นดีมากเลย คุณผู้ชม